เจ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีพอดีเลยแอปเป๋าตังมีคุณผู้ชมบอกว่าเข้าแอปเป๋าตังบ่อยๆค่ะ
จังหวะสัญญาณว่างจะได้เลยเธอ ได้แล้วตอนเจ็ดนาฬิกานะฮะ อืม
เมื่อกี้นี่เอง อ่าเจ็ดนาฬิกากว่าๆนี่นะฮะ อ่านี่แหละครับ คนได้ไปแล้วก็มี ครับ ยินดีด้วย
คุณผู้ชมครับ เคยคิดว่าจะรักใครได้มากเท่านี้ไหมครับ แล้วเคยคิดว่าจะอยู่กันจนแก่เฒ่าไหม
คู่นี้ฮะเขาบอกว่าเป็นรักแท้รักทรหดไม่ทอดทิ้งกัน คือฝ่ายหญิงเนี่ยคุณยายเนี่ยนะผมเรียกคุณยายแล้วกัน
ท่านป่วยติดเตียงแบบนี้แหละครับนอนอยู่นั่นผู้ชายคนที่ก้มอยู่แบบนั้นนะครับ
เขาไม่ใช่ก้มอยู่แบบนี้ตลอดนะฮะ แต่เขาหลังค่อม พิการหลังค่อม คู่นี้อยู่ด้วยกันมาครับไปคุยเศษขยะ อะไรกินได้เอามากินอืม
ยายบอกว่า อะไรที่กินไม่ได้ จะเอาไปขายประทังชีวิตกันครับ นี่คือพื้นที่ที่เขาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน บ้านนะครับไม่ใช่กองขยะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ แล้วก็มีคุณยายศรีรัตน์เทียมสุ อืม
วันอายุ หกสิบสาม ปี ท่านป่วยเป็นอัมพาต นอนติดเตียงอาศัยอยู่กับคุณตากฤษณะเทียมสุวรรณเจ็ดสิบแปด ปี ท่านเป็นอดีตภารโรงโรงเรียนสัตหีบนะฮะพิการหลังค่อมด้วย อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้นะครับในซอยสัตหีบสุขุมวิท สี่สิบเจ็ด อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีครับ คุณตาคุณยายใช้ชีวิตครองรักกันอยู่บนกอง

คนที่เป็นสามีท่านท่านที่หลังค่อมนะฮะเล่าบอกว่าอยู่กินกับภรรยามาเกือบ สี่สิบ ปี เดิม เนี่ยท่าน เป็นพัน โรง หาเงินเลี้ยงดู ภรรยากระทั่งเมื่อยี่สิบปีก่อนคุณผู้ชมครับ ถึงจุดเปลี่ยนของ ชีวิตนะฮะ เมีย แกเนี่ยเป็นนิ่วในถุงน้ำดีต้องผ่าตัด ต่อมาสักพักเดินครับน้องครับ พี่อยาก สอบถามได้ไหมครับว่า ปัจจุบัน น้องอยู่กันยัง ไงอะครับอยู่กับคุณพ่อ เหรอครับ อ๋อครับ ตา วันนี้ได้อะไรมากินบ้างครับ ไม่ได้แต่ ทางคุณตากิษณะไม่เคยย่อท้อนะครับไม่ เคยทิ้ง ภรรยาด้วย ดูแลอย่างแล้วลูกชิ้นนั้นซื้อมาหรือว่ามันตะเก็บมาจากไหน
กำลังความสามารถหาเงินด้วยการเก็บของเก่าขาย อาหารเหลือทิ้งในกองขยะ หรือว่ามีผู้ใจบุญแวะเวียนมาให้ ก็กินประทังชีวิตรอดมาได้จนทุกวันนี้ครับ
ส่วนขยะที่อยู่เต็มบ้านนั้นนะฮะแต่ละวันก็ไปเก็บกลับมาจะเอาไปขายหวังแบบนั้น หวังจะเอาไปขายแต่ด้วยความชราภาพของท่านน่ะไม่รู้จะมีแรงที่ไหนขนไปขายล่ะก๊อฟ อืม
นะฮะ ตอนนี้ คุณตาบอกสงสารเมียมากสงสารภรรยามากต้องทนอยู่กับความเหม็นนะในในในบ้านเนี่ยนะครับค่ะ
ล่าสุดครับนายวันชาติวรรณพรามท่านปลัดอาวุโสรักษาราชการแทนในอำเภอสัตหีบแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบที่บ้านของคุณตาคุณยายแล้ว
เอาเงินไปให้เอาถุงยางชีพไปให้ นางอ้อยปรีเจริญนะครับท่านรองปลัดเทศบาลเมืองสัตหีบยืนยันว่าเข้ามาดูแลช่วยเหลือทุกสัปดาห์คุณตาคุณยายเนี่ยมาเป็นนับเป็นปีแล้วนะครับไม่ได้ทอดทิ้งตามที่เป็นข่าวแล้วก็สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องครับ
เราได้มีกำลังคนของเราเนี่ยได้ลงมาดูทั้งกองสาธารณสุขกองสวัสดิการ และผู้บริหารเราสมัยนั้นคืออดีตรองนายกคือท่านรองพลกรไข้ควร ก็ได้เข้ามาดูแลอย่างตลอดต่อเนื่องมาตั้งแต่แรกแล้วค่ะ แล้วบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านที่เทศบาลเป็นคนสร้างให้ด้วย เนาะทีนี้ว่าการดำเนินการของเราเนี่ยเรามีทั้งอสม แล้วก็มีอาสาสมัคร ธรรมาภิบาลของเราเนี่ยเข้ามาดูเป็นระยะระยะ
ในอสมที่มาวันนี้เขาก็ตกใจเหมือนกัน เพราะว่าทุกครั้งเนี่ย เวลาจะไปทำบัตรประชาชนหรือไปทำกิจกรรมอะไรเนี่ยอสมเราจะเอารถมารับแล้วออกไปติดต่อราชการตลอดเวลา หรือไปทำกายภาพบำบัดเนี่ยอสมเราก็มารับเองด้วยตัวเอง คือทางเทศบาลเขาชี้แจงแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าขยะในบ้านเนี่ยจริง ๆ แล้วทางเทศบาลเมืองสัตหีบเนี่ยก็เข้ามาเก็บทิ้งให้อยู่เป็นประจำแต่ว่าก็คุณตา
ท่านก็ไปเก็บมาเก็บมาเก็บมาอย่างที่ผมเล่าให้ฟังนะครับนะฮะแล้วเอามากองไว้ในบ้านนะครับ ก็ช่วยเหลือดูแลกันนะครับคนไทยด้วยกันฮะ